ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์สลดค่ะนะคะเกี่ยวกับเรื่องของน้ำอีกแล้ว
เป็นเหตุการณ์การจมน้ำอีกแล้วนะคะอันนี้เกิดขึ้นกับหนุ่มคนงานตัดอ้อย
จมน้ำเสียชีวิตค่ะคือคาดว่าอาจจะกินเหล้าเมาแล้วลงไปอาบน้ำนะ
สุดท้ายก็พลาดท่าแล้วค่ะเพราะว่าหน่วยกู้ภัยเนี่ยเขาได้รับแจ้งเหตุ
เขาก็เลยไปค่ะไปที่สระน้ำท้ายหมู่บ้านที่บ้านโคสำโรงนะคะ
อยู่ที่อำเภอจักราชจังหวัดนครราชศรีมา
บริเวณสระน้ำเนี่ยตรงนี้คุณผู้ชมมันค่อนข้างกว้างมาก
กว้างสักประมาณสิบไร่แล้วก็น้ำเนี่ยลึกสุดประมาณสามเมตรเลยนะ
ไปพบกับรองเท้าของผู้สูญหายทอดคือถอดทิ้งไว้บริเวณริมสระน้ำ
เพื่อนร่วมงานก็คาดว่าเป็นไปได้นะว่าอาจจะเสียชีวิตแล้ว
ชุดประดาน้ำค่ะนักประดาน้ำมาถึงสิบกว่านายเลยลงไปดำน้ำค้นหาในสระน้ำ
ใช้เวลาสักประมาณ สิบห้า นาทีสุดท้ายพบร่างค่ะ
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายพานุบุญเจริญอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ก็เป็นชาวบ้านที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำนี่แหละค่ะ
เพื่อนร่วมงานบอกแบบนี้ว่าตัวนายพานุผู้เสียชีวิตนะคะ
ทำงานรับจ้างตัดอ้อยในพื้นที่เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองก็อาศัยอยู่ในบ้านพักคนงาน
บริเวณนั้นมันติดกับสระน้ำแห่งนี้แหละค่ะนายพานุมีการกินเหล้ากับเพื่อนๆที่บ้านพักคนงานนะนะ
หลังจากนั้นช่วงข้ามหายตัวไปเพื่อนร่วมงานก็เอะใจ
เอ๊ก็เลยพากันออกตามหาสุดท้ายไปพบรองเท้าอยู่ริมสะน้ำ
แล้วก็คิดว่านายพานุเนี่ยน่าจะลงไปอาบน้ำเพราะว่าไปกินเหล้ามาแล้วก็เมาค่ะ
ก็เลยเกิดพลาดท่าจนจมน้ำเสียชีวิตดังกล่าวล่ะค่ะ